เหตุการณ์นี้หน่อยที่ขอนแก่นนะฮะผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปี
คลุมคลั่ง เผาสิ่งของอยู่ในบ้าน แล้วมันก็นี่ฮะลามเข้าไปถึงตัวบ้าน
เห็นไหม เนี่ยโอ้โหนี่คือเผาบ้านแล้วมั้งคะเนี่ย
ข้าวของยกออกมานี่เอามาเผาหมด ตู้เตอร์โต๊ะอะไรไม่ไม่เว้นเลยเหรอ
คลุมคลั่งเมายาบ้านี่ฮะ
พังแผ่นไม้ประตูหน้าต่างสิ่งของในบ้านเอามาทิ้งเอามาเผาแบบนี้
เพื่อนบ้านนี่ตกใจกันหมดเขาก็กลัวสิฮะนี่ฮะ
เกิดไฟลุกลามมาไหม้บ้านเขาด้วยทำยังไง
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มารองับเหตุกันแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกห้ามิถุนายนนะครับคืนที่ผ่านมา
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สามตะบนทรัพย์สมบูรณ์อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น
ผู้ชายคนนี้ชื่อวิสิตนะ อายุสามสิบปี
หลังจากตำรวจมาเนี่ยฮะ รถดับเพลิงมาก็มาควบคุมเพลิงนี่ครับ
มาดับไฟเหลือเท่านี้เอง โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ต้องควบคุมตัววิสิตไปบ้านนี่พังเสียหายหมด
ประตูนี่ถูกงัดออกมาตรงหน้าต่างงัดออกมาเอามาเผานะฮะ
ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยเกลือนไปหมดเนี่ย
นี่ถ้าเกิดไม่แจ้งเจ้าหน้าที่มาก่อนสงสัยทั้งหลังนี้ไม่ไม่เหลือ

แม่ของวิสิตนะครับคุณแม่ชื่อคุณแม่ดาหวันอายุห้าสิบแปดปี
แม่บอกว่าแม่มีลูกชายคนเดียวนี่กระจกแตกหมดพังหมด
ก่อนหน้านี้วิสิตนิสัยดีมากนะแล้วไปทำงานโรงงานที่ต่างจังหวัด
มีรายได้ก็ส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ที่อยู่ที่ขอนแก่น
พ่อกับแม่เนี่ยท่านผู้ชมฮะ เอาเงินที่วิสิตไปทำงานโรงงานที่ต่างจังหวัด
แล้วส่งมาให้เนี่ยมาปลูกบ้านหลังนี้นะ
แล้วเมื่อสองปีก่อนเนี่ยวิสิตกลับมาอยู่ที่บ้าน
พอมาอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ดีเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแม่บอก
กลางวันนี่นอนทั้งวันไม่ทำงานทำการ
พอห้าหกโมงเย็นตื่นขึ้นมาจากนอนนะ
อยู่ยาวถึงตีสองตีสามเอะอะโวยวายหรือสิ่งของในบ้านชอบเอาไปเผา
ห้ามยังไงก็ไม่ฟังกลัวจะถูกทำร้ายไปด้วยพ่อกับแม่
ต้องอบพยพไปอยู่ที่อื่นนะฮะค่ะไปอยู่บ้านญาตินะครับ
นี่เมื่อคืนเนี่ยโอ้โห คือลูกถึงขั้นจะเผาบ้าน
ที่ผ่านมาเนี่ยวิสิตจะคอยขอเงินซื้อขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าซื้อยาบ้ามาเสพ
เวลาไม่ได้เงินเนี่ยจะทำร้ายคนในบ้านด้วย

โอ้ยว่ามันสองปีแล้วเด้อ
ลูกชายเรายุ่งเกี่ยวกับยาบ้ายาเสพติดไหมหมายถึงว่า
เราพอจะรู้ไหมคะว่าลูกชายเราติดยาบ้าหรือเปล่า
ทีนี้ในส่วนของแม่เองค่ะ ต้องการความช่วยเหลือแบบไหนคะแม่คะ อยากให้เอาไปบำบัด
ให้ดีที่สุดจั่งเอาคืนมา คันบ่ดีก็บ่เอาคืน
ฟังแล้วก็กลุ้มใจแทนนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหินตั้งนะครับผู้ใหญ่ภัยรัฐนะฮะ
บอกว่าวิสิตเนี่ยเขาติดยาบ้ามาสองปีได้แล้ว
ตั้งแต่มาจากที่อื่นแล้วกลับมาอยู่บ้านที่ขอนแก่นนี่แหละนะ
คือที่บ้านเนี่ยความจริงมีครบทุกอย่าง
หายไปหมดเพราะว่าเวลาเขาคลุ้มคลั่งเนี่ย

โยนทิ้งหน้าบ้านแล้วก็เผาแบบนี้ฮะ
ติดยาบ้าเมาเหล้ากลายเป็นคนขาดสติ
เอาตัวไปบำบัดรักษาออกมาก็เหมือนเดิม
กลับไปเสพยาอีก เพื่อนบ้านก็ได้แต่เห็นใจพ่อกับแม่ของเขามีบ้านก็อยู่
นำบุคคลคนนี้เขาบำบัดที่ถูกวิธี

ผมคิดว่าถ้าปล่อยมาอีกบ้านหลังเนี้ย
ไม่เกินปีนี้ไม่หมดแน่นอน
เพราะเหตุการณ์นี้มันสามครั้งแล้วติดต่อกัน ผู้กำกับการสภโคกโพชัยพันตำรวจเอกชลิตมรกตศรีวันนะครับท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะ พอคุมตัวได้ก็เอาตัวไปตรวจปัสสาวะอ่าก็ปัสสาวะสีม่วงเสพยาแน่นอนวิสิตสารภาพว่าเสพยาเสพติดนะ ก็ตั้งแจ้งข้อหาคือเรื่อง ค่ะ
การเสพยาบ้าเดี๋ยวจะส่งไปบำบัดรักษาตามขั้นตอนนะครับ
แต่ผมว่าคือต้องไปให้ถึงแหล่งมันอะใช่ไหม

หลายครั้งหลายที่ก็คือบำบัดแล้วก็กลับมาเสพอีก
เพราะฉะนั้นก็คือแสดงว่าเขาก็ซื้อได้ง่าย ถูกต้อง